โปรดติดตามตอนต่อไป
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
และวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่ครอบครัวของพี่ดิตจากจังหวัดเชียงใหม่
จะต้องร่วมแรงร่วมใจกัน
กู้วิกฤตด้วยการตอบคำถามสี่ข้อ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน
บาท ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ถ้าได้ทุนสูงสุดไปต่อลมหายใจหนึ่งล้านบาท

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพี่ดิตมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามที่เราจะนำมาตั้งนี้นะครับ

เป็นเรื่องใกล้ตัวเกี่ยวกับครอบครัวของเรา
เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ต่างจังหวัด
หรือว่าไม่ใช่คนในครอบครัวอาจจะไม่รู้คำตอบเลย
พร้อมนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ พร้อมครับ
เรื่องที่หนึ่ง บ้านของเรา เรื่องที่สอง พระเกจิอาจารย์
เรื่องที่สามเพลงลูกทุ่ง เรื่องที่สี่
มต่อชีวิต เรื่องที่ห้า จิ้งหรีด จิ้งหรีดน่าจะ มีโอกาสนะครับ
เพราะเคยไปอบรมมาครับ
พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว พี่ดิดเลือกตอบเรื่องแรก ครับ

ที่บ้านเรานั้นทำอาชีพเพาะจิ้งหลีดเหรอครับ

ตอนนี้ เริ่มมานานหรือยังครับ ครับ
ประมาณ สองสามเดือนครับ
นานแค่ไหนครับกว่าที่จะจับขายได้?
ประมาณเดือนครึ่งครับสี่สิบห้าวันก็จับขายได้ครับ

แต่คำถามสำหรับเรื่องนี้ คือ
เสียงที่ได้ยินต่อไปนี้ บอกถึงพฤติกรรมใดของจิ้งหลีด
เสียงนี้ก็เคยเรียนอบรมมาเหมือนกันครับ คุ้นๆเหมือนกันครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งบอกอาณาเขตที่อยู่ ตัวเลือกที่สองเรียกหาตัวเมีย
ตัวเลือกที่สามพร้อมผสมพันธุ์ตัวเลือกที่สี่ อารมณ์โมโหหรือต่อสู้
แบบเคยฟังมาแล้วเห็นเคยไปอบรมมาก็จำได้บ้างครับ
เสียงเรียกหาตัวเมียนี่มันจะร้องเสียงทีๆหน่อยครับ

พร้อมแล้วเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ ตอบข้อสองครับ
ตัวเลือกที่สองเรียกหาตัวเมียครับ
ถ้าข้อนี้พี่ดุดสามารถตอบถูกนั้นก็คือ ห้าพัน บาท
ทีนี้พี่ดิตจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้แม่รอขึ้นมาตอบครับ
เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องพี่ดิตต้องเลือกให้ดีนะ
เหลือบ้านของเรา พระเกจิอาจารย์ เพลงลูกทุ่งและเกมต่อชีวิต

ทำไมถึงเลือกเพลงลูกทุ่งให้กับแม่รองครับ

ขอเชิญแม่ลอมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ทำไมแม่ถึงชอบฟังเพลงลูกทุ่งล่ะครับ
ชอบฟังเพลงแม่ผ่องศรีวรนุชค่ะ
ชอบศิลปินแห่งชาติด้วย

แสดงว่านักร้องในดวงใจเลยไหมครับแม่

เวลาฮำเพลงของแม่ผ่องแม่ร้องเพลงอะไร?

สักนิดนึงอยากได้ยินเสียงแม่

กอดหมอนนอนหนาว
เดี๋ยว
แม่ผ่องร้องแล้วมีหัวเราะอย่างนี้ด้วยเหรอ

แสดงว่าชอบจริงเลยนะชอบ

เพลงเพลงนี้นะครับ

และคำถามสำหรับเรื่องนี้

เนื้อเพลงนี้ประโยคใดผิดนะครับ

ดินอุ่นร้อนและเย็นก็เป็นเพื่อนฉัน

บอกเขาเถิดดินจ๋าข้าคอย

อุ่นอกเขาอุ่นอกเขาเราก็พลอย

อุ่นจากรักที่ฝังรอยอุ่นน้อยประทับใจ
เพลงนี้ฟังบ่อยวันที่สี่มันคุ้นหู

ถ้าพร้อมแล้วแม่เลือกตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สี่อุ่นจากรักที่ฝังรอยอุ่นน้อยประทับใจ
แม่ยังไม่หมดหน้าที่แม่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปแล้วครับ

รุณ แล้วจะให้พี่อรุณตอบเรื่องอะไรครับ
เหลือเรื่องบ้านของเรา
พระเกจิอาจารย์และเกมต่อชีวิต
บ้านของเรา บ้านของเรา

ขอเชิญพี่รุนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

อยู่มาตั้งแต่ แต่เกิด ตั้งแต่เกิดค่ะ ค่ะ
ที่บ้านนี้มีภาษณะอะไรบ้างล่ะครับ
มอเตอร์ไซค์ค่ะ มอเตอร์ไซค์

ไม่เคยนะฮะ พี่ดิตใช้รถพ่วงคันนี้มากี่ปีแล้ว

ก็คือพ่วงข้างนี้ก็ใช้มาประมาณสามปี
สีดำของพ่อก็ประมาณสามปี

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เลขทะเบียนของรถมอเตอร์ไซคันนี้ รวมกันได้เท่าไหร่ตัวเลือกที่หนึ่ง ยี่สิบสาม ตัวเลือกที่สอง ยี่สิบสี่ ตัวเลือกที่สาม ยี่สิบห้า ตัวเลือกที่สี่
ค่ะ พร้อมแล้วพี่รุนเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ ตัวเลือกที่สอง ยี่สิบสี่ครับ ข้อสองอะ ตอนนี้ยังไม่หมดหน้าที่เหลืออีกหนึ่งท่านก็คือคุณต้อมพี่รุนจะให้คุณต้อมขึ้นมาตอบ

เหลืออีกสองเรื่องด้วยกันนะครับก็คือเรื่อง พระเกจิอาจารย์กับเกมต่อชีวิตครับ

พระเกจิอาจารย์ทำไมถึงเลือกพระเกจิอาจารย์ให้กับคุณต้อมครับ
เพราะรู้เรื่องนี้เยอะเหมือนกันค่ะ
พอที่จะมีความรู้ พอจะมีความรู้เรื่องนี้ค่ะ
ขอให้โชคดีนะครับขอเชิญคุณต้อมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

พี่รุนของเรารู้เรื่องประวัติความเป็นมาของหลวงปู่แหวนเป็นอย่างมาก
แม้น่าเสียดายจริงเลยถ้าข้อนี้นะ

โอ้โหคงจะทำได้เลยล่ะคงยิ้มเลยอะนะครับ

วัดนี้หนูเคยไปไหม ไปค่ะ
แล้วที่วัดเนี่ยจะมีป้ายประวัติของหลวงปู่แหวนแขวนไว้ด้วย

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
หลวงปู่แหวนสุจินโนบรรพชาเป็นสมเนรที่วัดใด
ตัวเลือกที่หนึ่ง วัดโพชัย
ตัวเลือกที่สอง วัดบ้านสร้างถ่อ
ตัวเลือกที่สามวัดป่าบ้านปง
ตัวเลือกที่สี่วัดเวรุวัน
โอ้เสียดายติวมาตั้งเยอะเรื่องนี้ไม่ได้ติว
ที่ตอบ วัดสร้างบ้านทองเพราะชอบค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วน้องต้อมเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ข้อสองค่ะ วัดบ้านสร้างทอค่ะ
ตัวเลือกที่สอง วัดบ้านสร้างถ่อครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคุณต้อมนะ
ถ้าตอบถูกข้อนี้นะครับสี่ข้อถ้าไม่มีผิดเลย
เราได้ลุ้นเงินเงินล้านกลับบ้านแน่นอนครับ
คุณผู้ชมครับเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของพี่ดิตจากจังหวัดเชียงใหม่
กับการตอบคำถามสี่ข้อจะคว้าเงินทุนกลับไปบ้านสูงสุดได้หรือไม่ในวันนี้

เสียงที่ได้ยิน ต่อไปนี้บอกถึงพฤติกรรมใดของจิ้งหรีด

เรียกหาตัวเมียซึ่งเป็นคำตอบที่

ถูก